เราไปดูไฟฟ้ารัดวงจรกันบ้าง
เขาบอกว่าเกิดเป็นประกายไฟลุกเลย

เกิดเป็นประกายไฟที่บริเวณโคนเสาใช่ไหมตรงนี้โคนเสาไฟฟ้าริมถนนเสนาเริ่มคิดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ก็เป็นปากทางเข้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งจุดจุดนี้นะฮะ
มันเป็นจุดที่อยู่ก็มีไฟปะทุขึ้นมา
เสียงมันโอ้โหแป๊ะแบบนี้นะครับ
เกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด นาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับ
ก็เรียกว่าตกออกตกใจสำหรับผู้พบเห็นที่ผ่านไปผ่านมา
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลา สิบห้า นาทีในการดับเพลิงนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อไม่ให้ไฟมันลุกลามนะฮะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเปิดเผยสาเหตุของการเกิดไฟฟ้ารัดวงจร
ก็เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า
เกิดจากชาวบ้านลักลอบต่อสายไฟนอกมิเตอร์
เดินสายใหม่เดินสายแบบผิดกฎหมายนะฮะ
แล้วก็ไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีไปยังบ้าน
แล้วก็ใช้ไฟฟรีอะไรแบบนี้นะฮะ

แต่ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่า
จะเร่งระมัดระวังทั้งเรื่องของการลักลอบใช้ไฟ
แล้วก็เรื่องของการตรวจสภาพสายไฟ